มาดูกันที่เยาวชนคนรุ่นใหม่อย่างสาวเชอรีนัทจารีกันบ้างนะคะ
ตอนนี้ก็เดินหน้าประชาสัมพันธ์ค่ะ

เราจะเป็นลูกที่ดีของพ่อนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นนักแสดงวัยรุ่นที่เป็นตัวแทนเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ
มาประชาสัมพันธ์โครงการสายข้อมือสีเหลืองค่ะจะเป็นลูกที่ดีของพ่อตลอดไป I love my dad เพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรมความกตัญญู
สังคมรวมไปถึงสร้างจิตสำนึกให้กับลูกทุกคนได้สำนึกพระคุณของพ่อค่ะ
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร

สามารถสั่งซื้อและสั่งจองได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
ราคาเส้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายนะคะจะมีการมอบให้กับโรงเรียนพระดาบทจังหวัดชายแดนภาคใต้
มูลนิธิพระดาบทเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับเยาวชนที่ด้อยโอกาส
และขาดแคลนทุนทรัพย์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปค่ะ

ในการปลูกฝังนะคะคุณธรรมแล้วก็จิตสำนึกว่าเราจะเป็นลูกที่ดีของพ่อตลอดไปค่ะ
อันนี้เนี่ยความพิเศษคือเรามีทั้งหมดสามไซส์ค่ะ
ปกติเนี่ยเราจะอาจจะมีปัญหาว่าแบบเฮ้ยใส่ไว้รวมหรือว่าแบบคับไป
แต่ว่าอันนี้ค่ะมีทั้งเล็กลงแล้วก็ใหญ่ขึ้นค่ะ
สำหรับเงินนะคะรายได้ที่เราได้มาทั้งหมดนะคะ

แล้วก็ให้ทุนทรัพย์เขาค่ะ
ส่วนการสั่งซื้อนะคะง่ายมากเลยค่ะ

แล้วก็สั่งซื้อได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่หกตุลาค่ะ
แล้วก็ได้ร่วมทำบุญด้วยกันเส้นละร้อยบาทเองเท่านั้นค่ะ
ถึงวันที่ หก ตุลาคมนะคะคุณผู้ชมที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา
วันนี้วันสุดท้ายแล้วแต่ว่ายังทันอยู่นะคะ
ยังไงก็ติดตามกันได้แล้วกันนะคะ
สารแบบนี้ดีแบบนี้เราจะมาบอกกันตลอดค่ะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีของคนในวงการบันเทิงนะคะ